ไปดูอีกเรื่องหนึ่งไหนก็พาไปดูลิเกแล้ว
พาไปดูลำเพลินลำเพลินแบบเซิ้งแนวอีสานบ้านเฮากันบ้างพูดถึงลำเพลินพูดถึงการซึ้งมันก็มันสิคุณผู้ชม
มันกันขนาดไหนต้องบอกว่าไปให้สุดขอบฟ้าอันไกลพ้นเลยจ้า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

ไม่ดาวอังคารล่ะค่ะราวดาวฟุตบาทนี่แหละค่ะโอ้
ดูนางลำให้ดีตอนเตะขึ้นมารองเท้าลอยไม่เท่าไหร่
พอลอยปุ๊บวิ่งเลย

ตกใจอยู่ ขอหลบไปตั้งหลักแป๊บวิ่งเลย

พฤติกรรมคนนะเวลาตกใจ

เขาก็ไม่ได้ตั้งใจดูสิแบบพลาดไปแล้วตายแล้วทำไงดี

ถกผ้าถุงปุ๊บวิ่งเห็นไหม

ก็ไม่สนไม่เอาแล้วรองเท้า

เออเกิบมันหลวมจริงอะ ดูดูนั่น

จะออกไปแตะคอฟ้า

ไปสูงสักขนาดนั้นคนข้างหน้าปลอดภัยดีหรือเปล่า
แต่ก็เอาล่ะมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้
บางทีเครื่องแต่งกายนางงนางงามนางรำต่างนานา
บางทีสบายหลุดเข้มขัดหลุดบ้างอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้น
เฉพาะเวลาเรารำเราฟ้อนเราเสิร์งสนุกสนานแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าก็เอาล่ะ ให้มันผ่านไปนะ
ก็เชื่อว่าคงไม่อยากจะให้เป็นแบบนี้อีก
อันตรายนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่รองเท้า
คราวหน้าทำไงรู้ไหมเอาเชือกฟางมัด เออผูกให้แน่นๆเลย
ไม่ต้องใส่เลยเท้าเปล่า เลย มัน ร้อนไงมันร้อนเท้าเดินถนนเงี้ย โอ้ย
หลังจากนี้ไม่รู้เป็นไงเนาะได้รองเท้าคืนนี้ยังก็ไม่รู้
ก็น่ารักดีชาวเน็ตเขาก็แบบว่าชื่นชมนะสนุกสนานกันไปนะคะตามภาษานะจ๊ะ
หลักฐานอยู่ตรงนี้เลย
คงอายมากอะเนอะใช่ไหมคุณชนะ
เป็นโรคบิดเหรอฮะ เขาบอกว่าอาย

ถ้าคุณนี่เหมาะไปเล่นลิเกจริง

เดินไปหน้าสตูจะโดนตบไหมเนี่ย
ตรงนี้แหละโดนตั้งแต่ตรงนี้แหละ คุณไม่น่าจะอายอะไรอีกแล้วหลังจากนี้